ที่กระบี่นะฮะผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าจนหลอน
เจ้า ค่ะ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นม้าทรง
ไปเอาเหล็กแหลมที่เขาเอาไว้ทิ้มแทงแทงปาก
แทงร่างกายม้าทรงเนี่ยมาแทงปากตัวเอง อ้าว
ยุ่งแล้วสิฮะทีนี้ ไม่ต้องทิมไม่ต้องทิมไม่ต้องทิม

ก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนไม่ต้องทิมไม่ต้องทิม
ระวังนะน้องตุ้ย ไม่ได้หัวแก

โอ้โห ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อย
คือนั้นทิ้มไปแล้วนะฮะคือเขาคิดว่าตัวเองเป็นม้าทรงนะฮะ
แต่ความจริงแล้วหลอนยาบ้านะฮะ คือไม่หลอนจริงนี่ทำไม่ได้นะ
มันเจ็บนะฮะเนี่ยแล้วทิ้มขาไว้เลยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกอย่าไปทิ่มอย่าไปทิ่ม
โอ้โห คือเสร็จแล้ว ถามเจ็บไหมบอกไม่เจ็บ
ยังไปใบ้เลขเด็ดอีก เขียนนู่นนี่นั่นใบ้เลขอีกนี่นะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ในศาลเจ้ากงศรีเซียนนะครับในพื้นที่หมู่ห้า
บ้านควนสาวโดดตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
คือผู้ชายคนนี้เดินถือขวานป่วนทั่วสารเจ้าก่อน
ตอนนั้นชาวบ้านก็แจ้งกำนันนะ ให้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุ
นี่ฮะขวานนี่ฮะ เห็นไหมฮะ คือพอเจ้าหน้าที่มาถึงเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่สงบเลยนะครับ นะ แล้วไม่ปฏิเสธด้วยนะ
บอกเสพยาบ้ามาสามเม็ด เขาบอกว่าเป็นการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะ
เลยสามเม็ด เสพยาบ้าสามเม็ด นี่ฮะเสร็จแล้วก็เลยเดินเข้าศาลเจ้า
บอกตัวเองเป็นม้าทรง แล้วหยิบเหล็กแหลมที่ม้าทรงเขาเอาไว้ใช้เวลาแบบ
ร่างทรงประทับเอาไว้ทิ้มแทงอะ นี่มาแทงปากตัวเองฮะ
สุดท้ายเนี่ยสักพักหนึ่งที่บอกไม่เจ็บไม่เจ็บนี่นอนดิ้นเลยฮะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดิ้นเลย นี่ หายเมาเลยไหมคะ
นอนเลยเลือดเต็มเลยคุณเขียนมาสอน
โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วฮะ
ต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน นะเรื่องบำบัดยาเสพติด
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง คนดูแลสารเจ้าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาจอดหน้าสารเจ้านะครับ
เดินถือขวานเข้ามาข้างในศาลเจ้า
นี่ไปถอดเสื้อถอดกางเกงนี่กระบะคันนี้นะฮะ
ไปตรงโต๊ะเส้นไหว้ไปนั่งเก้าอี้ม้าทรงเอาเหล็กแหลมมาแทงปากนี่ฮะ

มันมามันเรียกว่ามันมามันมันโชดเดี๋ยวเร็ว

ยืนยึดเรื่องนี้ลุงเจ้าบอกไว้ตุ่มกว้าง อ่าอ๋อ

มันก็กวัดปุ๊บกัน
อ่าขวามือนี่พี่ดูแลสารเจ้านะ

คนซ้ายนั่นเมายาบ้านะฮะถูกจับไปเรียบร้อยแล้วอ่า

ค่ะแต่แหมแต่งตัวคล้ายกัน
โอ้โหบอกเสพสามเม็ดเพื่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์

นี่ถ้านับถือเจ็ดเซียนไม่เสพมาเจ็ดเม็ดเลยเหรอ